เพจของขอนแก่นเขามีการโพสต์เอาไว้บอกว่า
เนรเนี่ยคุณมีเขียงอยู่ใกล้สับกัญชา
สับแล้วไปใส่อะไรรู้ไหมฮะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มกินกัน
จากนั้นก็เกิดพฤติกรรมทั้งการใส่จีวอนแปลกมัดเป็นโบ
การเต้นแล้วบอกเป็นปาร์ตี้กัญชาอะไรหรือเปล่า
คือเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ต้องมีการตรวจสอบนะครับ
หลังจากเพจเฟซบุ๊คชื่อชุมชนชาวข่าวขอนแก่น
ได้โพสต์คลิปสามเณร สองถึงสาม รูป
อย่างที่เห็นพฤติกรรมเหล่านี้ทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยโทรสอบถามเจ้าของเพจแล้วก็ชาวบ้าน

ที่ผ่านมาก็เคยบอกกับพระอาจารย์ที่ดูแลแล้ว

พฤติกรรมอีกอย่างคือชอบแปลงร่างออกไปเที่ยวกลางคืนด้วยนะ
มีภาพการเสพกัญชาซึ่งไม่สมควรต้องเอาไปบำบัดหรือว่าศึกนะครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราก็ไปที่วัดแห่งนี้

ในพื้นที่อำเภอบ้านฝังจังหวัดขอนแก่น
ไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสที่ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลด้วย
ชี้แจงแบบนี้คลิปและภาพที่ระบุว่า
สมเนรเสพกัญชาไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดแห่งนี้เพราะอะไร
เพราะว่ากลุ่มเนรกลุ่มนี้เพิ่งจะย้ายมาที่วัดช่วงเย็นเมื่อวานนี้เอง
พ่อแม่เนรนำมาฝากไว้แล้ววัดก็ไม่เคยทราบเรื่องแบบนี้มาก่อน
ทีนี้ได้มีการเรียกเนรมาสอบถาม
เนรก็ยอมรับว่าในคลิปเป็นตัวเนรจริง

แต่ที่เห็นเขียงไม่ได้เป็นการสับกัญชา

ทีนี้นักข่าวได้พูดคุยกับสามเณรทั้งสามรูปด้วยนะ

ก็ชี้แจงบอกว่าก็เป็นสามเณรจริง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากหลวงพี่รูปหนึ่ง
ที่ไม่ชอบพวกตนคอยหาเรื่องกันแกล้ง

แต่เป็นการเต้นที่ทำตามหลวงพี่สั่ง
และถูกบังคับให้จับแต่งตัวแบบนั้น
ส่วนที่หั่นเนี่ยคุณ
ไม่ใช่กัญชาแต่เป็นยาเส้น

โดยที่ภาพถ่ายนั้นเป็นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ช่วงนั้นพากันเข้าไปเล่นในกุฏิของหลวงพี่
กระทั่งไปเจอขวดดังกล่าวอยู่ในซอกหลืบมุมห้อง

หลวงพี่กลับมาเห็นหลวงพี่ก็เลยจับขวดไว้

ทั้งหมดทั้งมวลบอกว่าหลวงพี่แกล้ง
ไม่ได้เสพกัญชายืนยันตามแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้ทางท่านเจ้าอาวาสก็ต้องรายงานท่านพระผู้ใหญ่ต่อ
ในการที่จะตรวจสอบพฤติกรรมต่อนะครับ

อันนี้เราก็ไปฟังสามเณรชี้แจงแล้วด้วยนะฮะ